ครับไลฟ์สดงูเห่าครับ หมองู หมออีบางเท่าแห่งบางเท่า
ของจริงครับ ของจริงของจริง ไลฟ์สดนะครับ ประชาชนมึงดูเยอะ

ขนลุก ของจริงนะฮะไม่ใช่โชว์นะครับ งูอยู่บนพื้นนะครับ
มันอยู่บนพื้นซีเมนต์นะครับ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
งูเห่าตัวนี้ไม่ได้อยู่บนพื้นซีเมนต์นะครับ ไม่ได้ซื้อบัตรเข้าไปดูนะครับ
ของจริง นะครับ นี่ครับหมองูของจริงนะครับ
มันต้องมีอะไรบางอย่างนะครับที่ให้งูตัวนี้สยบกับตัวหมอนะครับ
มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้งูตัวนี้สยบกับหมอนะครับ

เสียงเห่าดังกว่าสุนัขนะครับ
จับได้เมื่อกี้นะครับงูเห่าตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จับไปปล่อยในป่านะครับ ครับขอบคุณที่รับชมครับ